คุณผู้ชมคะวันนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองมีโอ้โหเรื่องเข้มข้นนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงผลงานสี่ปีคสช ครับ
พลังประชารัฐไปเทียบเชิญให้อยู่ในบัญชีรายชื่อนายก
แล้วก็มีคำหลุดออกมาจากท่านนายกติดแฮชแท็กโอ้โหอันดับต้นเลยนะคะ
พูดถึงการแก้ปัญหาค่ะบอกว่าแม้ว่ารัฐบาลจะมีการตรวจจับรถที่ปล่อยควันดำเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
ควบคุมฝุ่นการก่อสร้างชะลอการปล่อยมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรม
แต่สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายเพราะว่ากรุงเทพไม่มีการถ่ายเทของอากาศค่ะ
ฝุ่นก็เลยยังปกคลุมอยู่ ถ้าจะนำมาตรการเด็ดขาดมาใช้เนี่ยเดี๋ยวประชาชนจะเดือดร้อนนะ
แต่รัฐบาลยืนยันว่าจะแก้ปัญหาให้ได้ไม่ได้พูดแล้วไม่ทำ
มันพันไปหมดทุกอย่างคิดให้มันสะดวกให้มันรอบครอบแล้วกันนะจ๊ะ
ไม่ได้ว่าอะไรหรอกคิดให้มันใหม่ทั้งนี้ให้ครวนซะก่อนกว่าจะเขียนแล้วออกไป
ไปดูก่อนว่า สองจุดห้า มาจากอะไรบ้าง เอาเนี่ยมาคุยกันรู้เรื่องแหละ อืม
ต้องลงทุนอะไรไปบ้างถึงจะได้อะไรตอบรับกลับมาไม่ได้ไม่ทำอะไรเลยไง
แล้วก็จะรอผลตอบรับอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะแปลให้เสร็จ ขอบคุณครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสแถลงนโยบายอากาศสะอาดนะคะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคก็บอกว่าทางพรรคจัดทำนโยบายมาก่อนหน้านี้เพราะคิดว่าปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่สามารถใช้กรอบความคิด อืม
พัฒนาเศรษฐกิจแบบเดิมได้แล้วสิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนก็คือหน้ากากอนามัยอะค่ะ
ต้องแจกให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนกรมศุลกากรอย.หารือกันเลย
นำเข้าแบบไม่เสียภาษีได้ไหมจะได้เข้าถึงได้ง่ายนะคะ
แล้วก็ต้องสื่อสารกับประชาชนอย่างชัดเจนว่าเมื่อไหร่ที่ระดับมลพิษขยับเข้าใกล้จุดที่วิกฤต
ต้องออกมาตรการมาเพื่อแก้ไขปัญหานะคะ
อันนี้เขาว่ากันในเรื่องฝุ่นนะ เดี๋ยวลุงตู่กับพี่มาร์คมีต่อ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ